ขยับมาดูเรื่องข้าวล้านกล่องปันล้านใจเรียบร้อยแล้วนะฮะ
คือลุงป้อมสั่งให้จัดธรรมนัฐก็ดำเนินการด้วยใจ

ก็ข้าวตั้งล้านกล่องไม่ป่าจะทำได้ไงล่ะครับต้องระดับป่า

และงานนี้ลุงตู่เชิญไปประชุมคอรมอลได้เลย
เพราะว่าไม่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลแต่ประการใด

ทำในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐล้วนๆฮะ ครับ
งานนี้ใหญ่ขนาดไหนก็เป็นล้านกล่องอะคุณ

หลักร้อยเนี่ยก็กินกันอิ่มแปร่

เพราะว่า สิบ จังหวัดกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้
ถือว่าเป็นงานใหญ่ลุงป้อมรองนายกประวิทย์วงสุวรรณ
ท่านสั่งเรียบร้อยแล้วสั่งเลขาก็คือ
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผารัฐมนตรีช่วย
เฮ้ยเมื่อไหร่ผมจะได้อ่านรัฐมนตรีว่า ช่วยไปก่อน รอก่อน ทำไมว่าอะไรฮะ ตอนนี้ช่วยไปก่อน ค่ะ ผมทำนายนะ อนาคต

พรมเผ่าดำเนินการจัดข้าวล้านกล่องไปมอบให้กับประชาชนครับ
เพราะว่าตอนนี้เขามีพื้นที่ควบคุมสูงสุด
ล็อกดาวน์เคอร์ฟิลล์สิบจังหวัดเริ่มเลย
เริ่มตั้งแต่ สิบสอง กรกฎาคม

คืออ่านข่าวเมื่อวานตั้งแต่เช้า
จนกระทั่งเย็น ค่ำคือดูข่าวตลอดวันนะ ยังไม่เห็นยังไม่เห็นใช่ไหมยังไม่เห็นรายละเอียดเรื่องข้าวกล่องแต่ว่าตามรายงานเนี่ยเขาบอก มีไหม มีเป็นข่าวไหม ยัง ไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็นค่ะ ครับ
ดำเนินการให้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
สิบสองกรกฎาคมเป็นต้นไป

จะมีดำเนินการเนี่ยนอกจากเข้ากล่อง

ที่ทำแบบนี้เต็มที่บริการด้วยใจเป็นไปเพราะดำริของพลเอกประวิทธิ
ใช้คำว่าดำริพลเอกประวิตรเลยนี่ก็หัวหน้าไงก็ต้องยอมรับนะฮะ หาก เก่งมาก
อยากกินยังถ้าอยากกินเชิญติดต่อไปที่สปชพปชร.

โทรไปถ้าอย่าบอกว่าสายไม่ว่างนะ

นี่มันระดับใหญ่โตมโหลาน

พี อาร์ พี อะไรนะฮะ โอ้
พี อาร์ พี ที Thailand
พี พี อาร์ พี พี ไทยแลนด์

ถ้าบอกผิดพักเดี๋ยวเขามาเงกให้เรา
อยากขอข้าวกล่องล้านกล่อง

ชื่นชมเหรออืมไม่ใช่

คนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดอีกแล้ว เห็นไหมเห็นไหม
อย่าไปโกรธท่านสิแต่ว่ามันก็มีเสียงท่านก็ต้องเปิดใจกว้าง

ท่านก็ต้องกล้ารับในสิ่งที่มันจะตามมาเหมือนกัน

ฉันฉันคือประชาชนอยากได้วัคซีน

แล้วก็มีคนช่วยคำนวณให้ว่าสมมุติถ้าเข้ากล่อง

ห้าสิบล้านบาทเอาเงินมาจากไหน

ควรให้ในสิ่งที่ประชาชนหาไม่ได้

ผู้มีน้ำใจเขาก็เอาข้าวมาให้กิน

พาพลังประชารัฐถึงขนาดนั้นเลย
หรือเห็นไหมโอ้โหเสียงชมอะ
คนเราชมมากเดี๋ยวมันจะลอยเกินไป เอาข้อมูลนี้ไปท่านจะได้แบบเอ้ย วัดใจกันหน่อย บางคนถึงขั้นที่

อาจารย์ปวินชัชวานพงพันธ์เป็นอาจารย์ชาวไทยแต่ไปทำงานอยู่ที่เกียวโต
ประเทศญี่ปุ่นอาจารย์ปวีนบอกวันนี้คนไทยไม่ต้องการเข้ากล่องฟรีค่ะ
ค่ะ เขาต้องการวัคซีนที่ดีและอาชีพของเขากลับคืนมาเท่านั้น
นี่นะเป็นซุ่มเสียงจากอาจารย์ปวินยังมีท่านหนึ่งปุ้มปุ้ยปุ้มปุ้ย
ปุ้มปุ้ยพันนิพาอรุณวัฒนชัย ปุ้มปุ้ยก็โพสต์ในไอจีของตัวเองเหมือนกัน
เหมือนแซวอะนะต้องลงทะเบียนนะคะ
คือไอ้อะไรนะ คนละโค้งคนละครึ่งอะลงไปจนแบบกุมขมับแล้วอะ
แต่ว่างานนี้ต้องลงทะเบียนหรือเปล่าเอาไม่ต้องลงนะฮะปุ้มปุ้ยฮะ
นี่คือเรื่องที่ค่อนข้างร้อนในช่วงวันสองวันนี้ฮะ
ข้าวล้านกล่องปั่นล้านใจในนามของพลังประชารัฐครับ